ความคืบหน้ากรณีที่พันตำรวจโททำร้ายร่างกายภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วก็เมื่อวานนี้มีการส่งศพไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้แพทย์นิติเวชก็ออกมาระบุสาเหตุการเสียชีวิตของภรรยาค่ะ
บอกว่ามีเลือดออกในเนื้อสมองรวมถึงในช่องปอดด้วยนะคะ
ส่วนวันนี้ทางครอบครัวก็ได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าจะดำเนินคดีกับนายตำรวจที่ก่อเหตุจนถึงที่สุดค่ะ
นางปวีณา หงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
พร้อมกับนางอู๊ดจันสูตรแม่ของผู้เสียชีวิต
ได้เดินทางมายังสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อที่จะรับศพนางธัญนันพักควัฒคุณาสิน
บุตรสาวของนางอู๊ดที่ถูกพันตำรวจโทบุญเรืองสารรำ
สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาคร
ซึ่งเป็นสามี ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ค่ะ พลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยา
ก็บอกว่าจากการตรวจสภาพศพแล้ว
พบว่าสาเหตุหลักที่ทำให้นางธัญนันเสียชีวิต
มาจากภาวะเลือดออกในเนื้อสมอง

รวมถึงมีกระดูกซี่โครงหักและเลือดออกในช่องปอดค่ะ
ขณะที่แม่ผู้เสียชีวิตกล่าวว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งจะไม่ยอมอโหสิกรรมให้กับพันตำรวจโทบุญเรือง
และไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของใครอีก
รับด้วยนะคะว่าครอบครัวรู้สึกหวาดกังวล
ว่าพันตำรวจโทบุญเรืองจะมาทำร้าย
แต่ก็จะขอต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมต่อไปค่ะ ถ้าไม่มีเขาก็ต้องไม่มีดิฉันถ้ามีดิฉันก็ต้องไม่มีเขา แต่ว่าคุณแม่ไม่ยอมให้อภัยแน่นอน ไม่ค่ะแล้วก็ไม่ขอพบด้วยค่ะ คือเราต้องจบกันตรงนี้ดีกว่า ถ้า เป็นน้องเขาญาติเขาถูกกระทำอย่างนี้แล้วนะคะ เขาจะมีความรู้สึก
สำหรับร่างของนางธัญนัน
ญาติก็ได้นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสายไหม
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีเป็นเวลาสามวัน
แล้วก็จะทำพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ
ซึ่งช่วงเย็นที่ผ่านมาพันตำรวจโทบุญเรือง

แล้วก็ขอขมากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ